สลับไปดูเหตุการณ์ระทึกที่อยุธยาเมื่อตอนช่วงประมาณเกือบเกือบบ่ายสามโมงที่ผ่านมากันหน่อยครับ
มีเสียงปืนดังขึ้นมีเสียงผู้หญิงวิ่งออกมาตะโกนบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
เธอโดนผัวไล่ยิงฮะ ดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ อุ้ย
วงจรปิดจับภาพนาทีที่คุณไหมอายุ สามสิบเอ็ด ปีเธอวิ่งออกมาครับตะโกนบอกช่วยด้วย
โดยที่มีสามีของเธอคือนายกฤษดาหรือว่านายเหน่งเนี่ยวิ่งตามออกมานะฮะ

โชคดีว่าชาวบ้านที่เขาได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือเนี่ยช่วยเหลือคุณไหมเอาไว้ได้
ส่วนตัวในน่องเนี่ยวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน ทำไมผัวต้องยิงเมียด้วย
นี่เป็นคำถามใหญ่และเหตุการณ์นี้ลากยาวมาเกือบหกชั่วโมงเลยนะฮะ
ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเกือบบ่ายสามโมงเมื่อตอนบ่ายที่ผ่านมา
เหตุเกิดที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลอุทัยที่อยุธยาครับ
เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุก็ไปช่วยเหลือคนเจ็บ

ขาขวาหนึ่งนัดนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
แต่ระหว่างที่กำลังจะนำตัวส่งโรงพยาบาล
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมารัวอีกสามนัด
ตำรวจสภ.อุทัยในพื้นที่ ยี่สิบ นาย
เข้ามาถึงพยายามควบคุมและกระชับพื้นที่

เคลียร์คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปจากจุดนั้น

เรียกชื่อคนก่อเหตุให้เขายอมมอบตัว
แต่ก็ไม่ง่ายครับมิ้นคุณผู้ชมเขามีปืนไงฮะ
แล้วก่อนหน้านั้นก็เพิ่งจะรัวปืนหลายนัดด้วย
และก่อนหน้านั้นอีกก็เพิ่งจะยิงเมียตัวเองด้วยเนี่ย

กฤษดา กฤษดา อันนี้เจ้าที่ตำรวจนะ เรามาคุยกับเราที่มาคุยกับเรา ถ้าได้ยินเสียงพี่เนี่ย ส่งสัญญาณหน่อยได้ไหม

พยายามจะเกลี้ยกล่อมพยายามจะควบคุมเหตุการณ์
แต่ว่ากฤษดาไม่ยอมมอบตัวแต่โดยดีนะฮะ
คุณเนติชาวนักข่าวไทยรัฐทีวีไปถึงจุดเกิดเหตุครับ
เวลาล่วงมาประมาณสักหกชั่วโมงเกือบเกือบหกชั่วโมงเนี่ยนะครับ
ตำรวจก็ตรึงกำลังปิดล้อมพื้นที่เอาไว้
บางช่วงตำรวจปีนเข้าไปบ้านฝั่งตรงข้าม
ไปส่องดูว่านายเหน่งหรือนายกฤษดาเนี่ยเขาทำอะไรอยู่
เพราะว่าเงียบหายอยู่ในบ้านนานมาก
แล้วขึ้นโดรนบินสูงแบบนี้ด้วยครับ

เพราะว่าถ้าเอาคนบุกเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าอันตรายนะฮะ
ตำรวจได้ให้น้องสาวของผู้ก่อเหตุไปพูดคุยกับพี่ชาย
ระหว่างที่พูดคุยสังเกตสีหน้าของน้องสาวของคนก่อเหตุนะฮะ
คือร้องห่มร้องไห้ตลอดเวลา

ตำรวจไปเชิญตัวเพื่อนสนิทของผู้ก่อเหตุ
ช่วยเกลี้ยกล่อมเพิ่มอีกคนนึง

กฤษดาหรือว่าในเหน่งคนก่อเหตุยังเก็บตัวเงียบอยู่ภายในบ้าน
ได้คุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันนะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
เมียของเขาเป็นคนไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ก็คือคุณไหมที่วิ่งตะโกนขอความช่วยเหลือ
ภาพในวงจรปิดตอนแรกที่เห็นนะฮะ

ส่วนตัวของนายกฤษดาหรือนายเหน่งนั้น
อยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวมาประมาณสามปีแล้ว
ปกติ นายเหน่งเนี่ยอยู่กับคุณไหมที่บ้านหลังดังกล่าว

ทั้งสองคนทะเลาะกันก็เลยแยกกันอยู่

ที่บ้านก็เหลือแค่คุณไหมอยู่คนเดียว ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นฝ่ายชายมาจอดรถหน้าบ้าน

แต่พอผู้ชายเข้าไปในบ้านได้ปั๊บ
จากตอนแรกเสียงคนง้องอนกัน
กลายเป็นเสียงด่าทอทะเลาะกันดังตึงตังออกมาเลย

อยู่บางบานมั้งถ้าจำไม่ผิดผมก็ไม่รู้นะ
เห็นเขามาจอดรถหน้าบ้านอย่างนี้มารอง้อ
ผู้หญิงเขาก็งอนอยู่อะเนอะเขาก็ไม่ออกมาอย่างนี้
พอผู้ชายเข้าไปเขาก็ด่ากันทะเลาะกัน
แต่ที่เขาด่ากันนะครับพอ
จับใจความได้ไหมว่าอะไรยังไง?
เขาก็บอกว่าเลิกกันเนี่ยแหละแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามัน

ดำนามสมมุตินะฮะเป็นเพื่อนบ้านนะให้ข้อมูลแบบนี้
อีกหนึ่งคนครับสมมุติว่าชื่อในขุนอายุ
เป็นเพื่อนสนิทของคนก่อเหตุ
เขาคือคนที่ตำรวจเนี่ยเชิญให้ไปช่วยเกลี้ยกล่อม

ให้นายกฤษดาหรือนายเน่งเนี่ยยอมวางปืนและมอบตัว

ตอนที่ไปเกลี้ยกล่อมตำรวจโทรศัพท์เข้าไปในบ้าน
แล้วให้ตัวเขาเนี่ยคุยกับเพื่อน
ปรากฏว่าเพื่อนไม่รับสายฮะตัดสายทิ้งไม่ยอมคุยด้วย

เจ้าตัวยืนยันว่าตัวของนายกฤษดาหรือนายเหน่งนั้น
เขานิสัยดีไม่เคยมีปัญหากับใคร

ก็เห็นผัวเมียคู่นั้นเขาก็รักกันดีไม่เคยมีปัญหากันเลย
ส่วนเรื่องการทะเลาะกันหรือความหึงหวงนั้น
ไม่รู้มาก่อนเพื่อนไม่เคยเล่าให้ฟัง
พอรู้ข่าวก็ตกใจยอมรับว่าตกใจมาก
เชื่อว่าเพื่อนต้องมอบตัวแน่แหละ
แต่ไม่รู้ว่าจะมอบตัวเมื่อไหร่แค่นั้นเอง

ก็มีมีแค่แกซึมช่วงทำงานแกซึมอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
คนนอนน้อยอะไรประมาณนี้ปกติก็เหมือนแบบคนขี้หยอกขี้เล่นเนี่ยครับไม่ไม่มีอะไรไม่มี เคยเคยมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงกับ

ก็คิดว่าน่าจะมอบ
แล้วทีนี้ก็น้องสาวแกก็กำลังพูดคุยอยู่

ผัวเมียคู่นี้ย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณสามปี

ที่ผ่านมาก็มีปัญหาระหองระแหงกันบ้าง
ตามภาษาผัวผัวเมียเมียเหมือนลิ้นกับฟันนะครับ

มีปัญหากันรุนแรงฝ่ายชายต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น
แต่ก็แวะเวียนมาง้อเมียอยู่บ่อย

จนกระทั่งวันนี้มาเกิดเหตุการณ์ครับ เขาทะเลาะกันมาตลอด อ๋อพอจะทราบไหมผู้ใหญ่ว่าที่ผ่านมาเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรเนี่ยครับ เขาชู้สาวค่ะเพราะว่าผู้ชายซ้อมผู้หญิงบ่อยอ่าช่วงหลังๆมาเนี่ยว่าผู้ชายซ้อมผู้หญิงบ่อยแล้วก็พวกมูลนิธิก็เอาไปส่งโรงพยาบาลบ่อยอะไรเงี้ยค่ะที่ทราบมานะคะอ่าแล้วก็คือเขาก็จะกินเหล้าบ้านนี้จะกินเหล้าเป็นประจำ อ่าแล้วก็ก็คือข้างบ้านจะไม่ค่อย ครับ
สิงกับเขาเพราะว่าเขาทำคือเขาเสียงดังในหมู่บ้านนะคะเสียงดังในซอยอะก็เลยไม่มีใครสูงสิงกับพวกเขา
ที่รู้มาคือแค่นี้ค่ะ
ในขณะที่อาการของฝ่ายหญิงที่โดนยิงบาดเจ็บเนี่ย
เบื้องต้นตรวจสอบพบว่าพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ว่ายังคงอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด

ในเน่งเนี่ยหรือนายกฤษดาคนที่ก่อเหตุ
ก่อนหน้านี้เจรจากับเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ต้องบุกเข้ามานะ
เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่จะออกไปมอบตัวเอง
แล้วก็ให้สัญญาเป็นสัญญาลูกผู้ชายครับ ค่ะ
ให้สัญญากับตำรวจบอกว่าผมไม่ทำร้ายใครเพิ่มแล้ว

ช่วงประมาณสักสองทุ่มกว่า
นายเหน่งหรือนายกฤษดานั้นยอมมอบตัวแล้วนะฮะ

เดินลงมาแล้วเปิดบ้านให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไป
ตอนที่ลงมานั้นในเหน่งมีแผลถูกยิงที่ขาหนึ่งนัด
ถามว่ายิงตัวเองหรือเปล่า
เนี่ย นายเหน่งบอกว่าใช่
อยากจะรู้ว่าความเจ็บปวดที่เมียโดนยิงนั้นเป็นยังไง

ก็เลยตัดสินใจเอาปืนกระบอกเดียวกันนี่แหละ

กลัวว่าเมียโดนยิงไปแล้วจะยิ่งโกรธและไม่ยอมคืนดีด้วย
และนี่คือภาพล่าสุดเมื่อตอนช่วงสองทุ่มกว่า

เอาผ้าคลุมหัวปิดบังใบหน้าแล้วก็เดินไปขึ้นรถของตำรวจนะฮะ

นี่ครับ ยอมมอบตัวแล้ว ค่ะ

เข้าที่ขาเลยจะได้รู้ว่าโดนยิงแล้วมันเจ็บปวดแค่ไหน
แล้วคุณยิงเมียไปตั้งหลายนัด
เข้าจุดสำคัญด้วยอาการเมียปางตายตอนนี้ปลอดภัยแล้วก็จริง
แล้วคุณคิดว่าเขาจะยอมคืนดีกับคุณอีกเหรอเนี่ย
คือหนามยอกเอาหนามบ่งเหรอยิงเขาแล้วก็เลยต้องยิงตัวเองด้วยอย่างนี้เหรอ?
จะได้ความเห็นใจเหรอไม่รู้ว่าเมียจะเห็นใจหรือเปล่า
หลังจากประถมพยาบาลตำรวจเอาข้าวเอาน้ำให้ในเหน่งกิน
ลดความเครียดแล้วก็พาตัวไปที่โรงพักอุทัย
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ